มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเสียท็อปกันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เจ้าสาวคนล่าสุดที่ชื่อว่าคุณดาริน
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำที่ถูกนายท็อปปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ
เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในงานแต่งงานกว่าสามล้านบาท
จะไปแจ้งความดีไหมจะและจะสี่ครั้งแล้วนะคะ
มีการติดต่อกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
แต่ว่าวันนี้ล่าสุดไปกับทนายคนใหม่
สรุปแล้วไปแจ้งความแล้วนะคะ
ที่ปอทก็คือกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ไปทำไมก็เพื่อให้ขอตรวจสอบภาพต่างที่เสียท็อปโพสต์อวดอ้างในสื่อโซเชียลมีเดีย
ไม่ว่าจะเป็นภาพนาฬิการูที่อ้างว่ามันเป็นของตัวเอง
ภาพกองเงินเอามาจากไหน
ภาพเครื่องบินภาพรถยนต์หรูภาพบ้านพักวุฒิการศึกษาต่างประเทศ
อยากให้ตรวจสอบทั้งหมดว่ามันผิดเงื่อนไขใดที่สามารถดำเนินการทางคดีได้หรือเปล่า
ทีมข่าวของเรานะคะไปพูดคุยกับนายอัจฉริยะ
อาจริยะบอกว่าที่ผ่านมาเสียท็อปพยายามทำโปรไฟล์ดีให้เหยื่อหลงเชื่อ

ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายรายหนึ่งอยู่ที่ราชบุรี
ถูกเสียท็อปหลอกมาแล้วปี สองพันห้าร้อย
เหยื่อรายนี้สูญเงินไปเกือบสิบล้านบาท
แต่ว่าทำไมถึงไม่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาอายไม่กล้าแจ้งความค่ะ
และตอนนี้เองนะคะเหยื่อหลายคนทั้งตำรวจ
หลานอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีกรณีโคต้าลอตเตอรี่ก็มีเหมือนกัน
แต่คนเหล่านี้ที่พูดไปไม่กล้าแจ้งความเหมือนกันเลย
อัจฉริยะบอกอีกว่าเสียท็อปเนี่ยมีที่ปรึกษาที่ค่อนข้างเก่ง
ทำให้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา
โดยเฉพาะกรณีล่าสุดคือการสลักหลังใบทะเบียนสมรสว่าเสียท็อป
จะกลับมาชดใช้ค่าเสียหายค่าใช้จ่ายจากการแต่งงาน
ไปสอบถามเจ้าสาวกันบ้างนะคะนางสาวดาริน
นางสาวดารินบอกว่าสาเหตุที่ยังไม่แจ้งความ
ก่อนหน้านี้มีข่าวนะว่าให้ทนายรณรงค์รับผิดชอบ
เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความเห็นจะไปไม่ไปหลายครั้งแล้ว
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ไปแจ้งความ
เจ้าสาวนี่บอกว่าเพราะว่าได้ปรึกษาทนายหลายคนแล้ว
ยังไม่เห็นเป็นคดีอาญาเป็นแค่คดีแพ่ง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายข้อหาอะไรบ้าง
ที่มันจะแจ้งความได้วันนี้สรุปสุดท้ายแล้ว
ก็ต้องตัดสินใจแล้วค่ะเดินทางมาที่บกปอท.
เพื่อช่วยตรวจสอบเพื่อให้ตำรวจช่วยตรวจสอบให้
ว่ามันจะดำเนินคดีอะไรได้บ้าง
ตำรวจว่ายังไงคะตำรวจบอกว่าเบื้องต้น
ตำรวจกองปราบรามตรวจสอบหลักฐานแล้ว
แต่ว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขที่จะทำคดีให้
เพราะอะไรเพราะว่าคดีนี้ต้องมีมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท
รวมถึงคดีมีความซับซ้อน
นางสาวดารินยอมรับว่าก่อนหน้านี้นายท็อปเคยพาเธอไปฮ่องกงมาแล้ว
ครั้งไปเที่ยวแถวย่านจิมซาจุยและไปแค่วันเดียวโดยอ้างว่าเบิกเงินจากฮ่องกงไม่ได้สักที
ก็เลยพาบินไปฮ่องกงด้วยกันซะเลย
นอกจากนี้นายท็อปเคยโชว์ภาพบ้าน

โดยบอกว่าตัวเองเคยทำงานกับรัฐบาล
แต่โดนตรวจสอบลีภัยไปกบดานที่ฮ่องกง
ต้องขายรถทิ้งทั้งหมดตอนนี้ไม่มีรถแล้ว

หน่อยค่ะ ได้ปรึกษากับ ทนายหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะว่ามันไม่เข้าทางหลักกฎหมายทางหลักฉ้อโกงหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นคดีแพ่งค่ะก็เลย

มีใส่ ให้ อย่างเงี้ย มีใส่ มีใส่แบบว่าวันเดือนปีเกิด
เขาพยายามพาเราไปพบกับบุคคลหลายๆคน
เพื่อติดต่อกันทางธุรกิจ
แล้วก็ก็จะมีการคุยกันถึงเรื่องเงินระดับแบบร้อยล้านพันล้าน
ที่เขาจะนำมาร่วมธุรกิจอะไรประมาณนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของภาพ
อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียโชว์ภาพโชว์บ้านโชว์รถหรูโชว์เงิน

พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรระบุว่าการนำข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดแหละเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
แต่จะต้องมีผู้เสียหายเข้ามาดำเนินการแจ้งความเอาผิด
พนักงานสอบสวนถึงจะดำเนินการแจ้งความได้นะคะ
การตรวจสอบในครั้งนี้เกี่ยวกับรูปภาพต่าง
ตำรวจบอกว่าน่าจะแล้วเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการตรวจสอบครบทุกมิติ
ทั้งภาพจริงภาพเท็จและมีผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้อง

จากนั้นก็จะประสานผู้เสียหายว่าสามารถดำเนินคดีตามความผิด
พรบคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่เบื้องต้นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าตรวจสอบภาพรถหรูบ้านต่าง
เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งที่ผิดเป็นเท็จ
ก็จะสามารถดำเนินคดีเกี่ยวกับพรบคอมได้เท่านั้น